คุณผู้ชมคะหมอปลามือปราบสัมภเวสีมาอีกแล้วค่ะ
ที่ต้องมาก็เพราะว่าทางครอบครัวร้องขอให้มาช่วยคุณแม่
คุณแม่อายุหกสิบเก้ามีอาการผอมผิวคล้ำและท้องป่อง

พอพูดท้องป่องคล้ายกับข่าวเมื่อวานนะพี่อุ๋ย

ลุงบัวศรีใช่ไหม เนี่ยค่ะ พี่อุ๋ยนี่เป็นผู้หญิงดูท้องนะคะ
ลุงเมื่อวานก็ลุงเมื่อวานอายุหกสิบเอ็ด นี่อายุหกสิบเก้าและตัวผอมมากนะคะคุณแม่เนี่ย
แล้วผิวคล้ำมากคือลูกสงสัยว่าหนึ่งกุมารเข้าสิงหรือเปล่า
ผีเด็กตามมาจากหอพักหรือเปล่า สามปอบเชื้อหรือเปล่า โอ้โห
แต่ละอย่าง เพราะญาติเคยเล่นของ แต่คำถามคือแล้วได้พาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลก่อนไหม

ลูกบอกว่าพาไปแล้วพี่อุ๋ยคุณหมอบอกไม่ได้เป็นอะไร

คือเดี๋ยวเรื่องนั้นอาจจะเป็นการเข้าใจกันสื่อสารผิดพลาดหรือฟังไม่เข้าใจ
หรือเปล่าถ้าหมอจะบอกไม่เป็นอะไรเลยนะท้องป่องขนาดนี้นะ
ใช่ไงพี่อุ๋ยคุณผู้ชมลองดูรายละเอียดนิดนึง
คุณแม่ท่านนี้ก็คือนางสวยอายุหกสิบเก้านะคะ

คุณผู้ชมสังเกตที่ท้องของคุณแม่นะคะ ผอมคล้ำเลยท้องใหญ่เลย
คือลูกถ่ายคลิปส่งคลิปนี้ให้หมอปลาดูเพราะอยากรู้ว่าแม่เป็นอะไร

วันนี้คุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางสวยค่ะ
ที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลูกสาวเป็นคนให้ข้อมูลขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกลูกสาวว่านางสาวอีทก็แล้วกัน
ลูกสาวบอกว่าก่อนหน้านี้แม่พ่อน้องชายอยู่ด้วยกันที่ปฐุมธานีมีอาชีพค้าขาย
ปีก่อนน้องชายไปที่ต้นโพที่วัดแห่งหนึ่งไปเก็บรูปปั้นกุมารทองมาไว้ที่บ้าน
คืออยากจะให้ค้าขายร่ำรวยแต่ทำพิธีไม่ถูกต้องอะค่ะแค่เรียกให้มากินข้าวแล้วก็แค่เรียกแบบให้มากินมานู่นมานี่
หนึ่งเดือนต่อมากุมารที่อยู่บนหิ้งคอหักโดยไม่มีเหตุผล
และที่น่าประหลาดใจก็คือ ศีรษะของกุมารอยู่บนหิ้งแต่ตัวของกุมารตกอยู่ที่พื้น
แม่กับน้องชายตัดสินใจโยนทิ้งน้ำเลยไม่ทำพิธีขอขมาอะไรทั้งนั้นแล้วหลังจากนั้นแม่ป่วยเลยค่ะ
แม่ท้องโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยพาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าเป็นโรคท้องมาร มีน้ำในท้องเยอะ ไม่เป็นอะไรมากหรอก ก็แค่เจาะน้ำออกจากท้องแค่นั้น ครับ
เดือนก่อนค่ะก็รับแม่กับพ่อมาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยกันก็มาเช่าห้องพักอยู่นะคะ
แล้วแม่หกล้มเข้าโรงพยาบาลแล้วแม่ก็ติดโควิดสิบเก้าด้วยหลังจากนั้นพ่อก็ติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
ก็พ่อป่วยติดเตียงด้วยค่ะและสุดท้ายพ่อเสียชีวิตเลยเมื่อเก้าธันวาคม
แม่เริ่มมีอาการแปลกขึ้นกว่าเดิม กลายเป็นเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง

บางคืนนอนหัวเราะและก็พูดว่าเห็นวิญญาณพ่ออยู่ในบ้าน
ทุกคนเลยกลัวกันหมดนะคะบางทีก็พูดขึ้นมาว่าอยู่หอพัก
ดมากเลยหิวมากอดมานานแล้วขอกินขนมหน่อย
จากเดิมแม่ไม่ได้ชอบกินขนมอะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ขอกินขนมตลอด
และกินจุมาก กินข้าวเยอะเลยเหมือนคลิปที่ให้ดูต้นข่าวอะค่ะ
กินและห่วงขนมใครมาแย่งขนมใครมาขอขนมไม่ได้ร้องไห้เหมือนเด็ก
ถ้าโดนดุก้มหน้าแล้วเงยหน้ามายิ้ม พอบอกว่าเดี๋ยวให้กินขนม
แม่ก็ยิ้มตบมือดีใจ ดีใจเหมือนได้ขนมแล้วแบบอุ้ยทำไมขนมเยอะจังเลย
เหมือนเป็นเด็กอีกครั้งแล้วเวลากินคุณผู้ชมดูนะคะ
คือกินเยอะมาก กินจุมาก โอ้โหนี่ ตักใหญ่เลยนะเนี่ย
ผีเด็กตามมาจากหอพักตอนแม่ล้มหรือเปล่า
ปอบเชื้อหรือเปล่าเพราะว่าญาติแม่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมาเคยเล่นของกันมาก่อนค่ะ
ก็ลูกยืนยันว่าหาหมอแล้วนะคะ
หมอบอกว่าก็ปกติแค่น้ำในท้องมันเยอะ

แต่ลูกบอกว่าขอให้หมอปลามาช่วยหน่อยได้ไหม
เคยมีพระท่านเห็นนะคะแต่ท่านช่วยอะไรไม่ได้
ท่านบอกว่าเป็นแบบเรื่องของเวรกรรม
ก็เลยอยากแบบให้แบบหมอปลามาประมาณนี้ค่ะ
ปกติคุณแม่ได้เล่นพวกศัยศาสตร์อะไรไหมฮะ
ซึ่งแกก็ปล่อยออกไปเฉย
ไม่มีการแบบอะไรอย่างนี้ถ้าไม่เอาแล้วก็ทิ้งอะไร
ใช่ คุณผู้ชมคะตัวคุณแม่ก็คือนางสวยอะค่ะ

ก็นอนห่มผ้าเนี่ยค่ะใส่หน้ากากอนามัยสีดำ

พอรู้ว่าหมอปลาจะมาก็พูดว่า
ลูกสาวมาหาว่าถูกผีเข้า

อันนี้เจ้าตัวบอกยังไม่เกี่ยวกับเรื่องผีสางเลย
พูดเองแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวดูหน่อยค่ะหมอปลามาถึงแล้วเป็นยังไงบ้าง
พอหมอปลามาถึงนะคะ
หมอปลาออกอาการเลย
คลื่นไส้ค่ะสัมผัสได้
ทั้งกลิ่นทั้งดวงวิญญาณ
แล้วก็พูดว่าต้องสู้กับมันหน่อย
พอเจอหน้ากันตัว นาง สวยก็พูดเสียงร่าเริง เลยนะคะเมื่อ คืนมองไม่เห็น

ชมภรรยาหมอปลาด้วยว่าสวยจัง
นี่แต่หมอปลาอาการแย่เลย อาการแย่มาก
อาเจียนน้ำตาไหลหาวนะคะ
นางสวยก็คุยกับหมอปลาปกตินะ
คือหมอปลาถามว่าทรมานไหมเป็นยังไงบ้าง
นางสวยตอบว่าปกติแค่การกินเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง
หมอปลาก็เลยขอให้ถอดหน้ากากอนามัยออก

หมอปลาอาการแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
ช่วยด้วย มีอะไรก็ช่วยด้วย

กินกินเปลี่ยนแปลงไปคือหกล้ม
ก็ชอบกินแต่หวานหวาน

เป็นแฟนหมดแล้วลูกเอ้ย เป็นยังไงเรา รัก
อุ้ย
หมอปลาอาการหนักกว่าข่าวเมื่อวานอีกอะพี่อุ๋ย
เนี่ยหาวแล้วก็จะอาเจียนตลอดเลย
หมอปลา บอก ลูกสาว ของนางสวยค่ะ ยาย ทรมานไหม

จับมือแม่ไว้แล้วก็ทำพิธี
จนลูกสาวบอกว่าเป็นเหน็บที่เท้าทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา

หมอปลาก็ให้ลองยกขาดูอืม

พอเอามือออกจากท้องของแม่
ลูกสาวยกเท้าขึ้นได้
ตอนสัมผัสตัวแม่ยกเท้าไม่ขึ้นเลยแล้วเท้าชาไปเลย
โอ้โห หมอปลาเลยเรียกทุกคนมาคุยค่ะ
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่อยู่ในร่างแม่มันคือสัมภเวษีหลายตัวด้วยนะ
ต้องปลดปล่อยถ้าทำแล้ว
นาง สวย จะเสียชีวิต ที่ผมจะจับตรงเนี้ย

เอาคุณผู้ชมลองฟังเสียงดูค่ะ

ถ้าหมอปลาเขาสวดแล้วแม่
ต้องไปอยู่กับพ่อแม่จะไหวไหม

โหสิกรรมให้กันแม่ถ้าเป็นอะไรไป
แม่ก็ขอโหสิทุกอย่างให้ลูก
ขอโหสิกรรมให้ลูกด้วยแล้วก็โหสิกรรมให้ทั้งสองคน ไม่เป็นไรหรอกถ้าแม่ไม่เป็นอะไรอะ

คือถ้าทำพิธีให้แล้วจะเสียชีวิต

นี่ต้องให้ลูกเต้ามานั่งสั่งเสียกันอีกแล้วเนี่ย

พี่อุ๋ยทักทายหมอปลาสวัสดีค่ะ

ก็ไม่ได้ทรมานอะไรนะตอนแม่บอกตอนแรก

ยังไงดีคะคุณผู้ชมคะ
คือทีนี้ค่ะ
ตัวหมอปลาเองก็ทำพิธีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
คือหมอปลาบอกเป็นเรื่องน่าสลดใจนะ

บอกถ้าช่วยเนี่ยแกจะหายทรมาน

คือผมทำวิธีการแบบนี้

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยอะ

เดี๋ยวผ่านงานทำบุญร้อยวันสิ้นปีนี้
แล้วเดี๋ยวขอให้หมอปลามาทำพิธีให้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน

เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ติดโควิดแล้วก็เสียชีวิต

ลูกก็เลยบอกเดี๋ยวหลังงานร้อยวันของพ่อก่อน

นะยังไงพาพาคุณแม่ไปหาหมอดีกว่า

หนึ่งคือคุณพ่อเสียชีวิตไป
ก็คือสามีของของคุณป้าก็เสียชีวิตไปเนี่ย

แกก็อาจจะเศร้าแล้วก็แกอายุเยอะแล้วด้วย
วกกับแกก็ป่วยจริงก็ท้องป่องอะค่ะ

ไม่รู้จะซึมเศร้าหรือเปล่าอยู่ดีๆเอ้า เฮ้ยเกิด ลูกพาหมอปลามาแล้วเกิดท่องคาถาไปสิบ
วันเราตายจะให้แกล่าเริงหรือจะให้แกยังไง
แล้วจริงคนป่วยมิ้วว่าสภาพจิตใจสำคัญมากนะถ้ายิ่งบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวจะตายแล้วนะ
ใจมันไปนะพี่อุ๋ยร่างกายมันยิ่งซุดกว่าเดิมนะ
คือต้องพาคุณแม่ไปหาหมอแล้วก็คุยคุยให้เข้าใจกันอย่างจริงจัง
ตกลงเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่คุณคุณป้าเป็นโรคอะไรแล้วต้องมีกระบวนการรักษาแบบไหนอะไรยังไง

แต่ถ้าเออถ้าเกิดอยากสบายใจอยากให้หมอปลามาทำพิธีจริงควบคู่กันไป
ไม่ว่ากันนะความเชื่อของเขาเนอะแต่พาไปโรงพยาบาลก่อน
หรือควรจะคุยกับกับคนที่เขาเป็นลักษณะแบบนี้ยังไงให้เขารู้สึกมีกำลังใจขึ้น

จริงค่ะเป็นห่วงมากมิ้วเป็นห่วงเรื่องกำลังใจของคุณแม่มากเลย
บางทีไปเจอแล้วก็บอกทำได้นะแต่เจ็ดวันตายสิบสี่วันตายอย่างนี้